ข่าวนี้อดีตอาสาตำรวจบ้านขึ้นไปนั่ง

ไปนั่งบนขอบทางโทเว

นี่ครับคุณผู้ชมครับไปนั่งหน้าหวาดเสียวมากครับ

หลังลงไปเห็นไหม แล้วโทเวสูงอะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่ตำรวจตอนแรกเกลี้ยกล่อมก่อนเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมนี่ดู ดูจากด้านล่างเนี่ย ถ้าหงายลง มานะไม่ต้อง สืบ โอ้ โอ้ ยหวาดเสียวอะ เออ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
ชัยครับในชัยนั่งอยู่ขอบข้างเสาไฟสองทางเนี่ยแล้วหันหลังออกพูดจาวกไปวนมา เจ้าหน้าที่พยายามลงมาเถอะลงมาเถอะเขาไม่ยอมลงฮะ
แล้วบอกว่าอยากเจอดอม

ต่อมาเวลาสามทุ่มนายชัยจะขอพบนักข่าวให้ได้
อาสาสมัครกู้ภัยพี่เขาก็เก่ง

ผมเป็นนักข่าวพี่ต้องการอะไร
แล้วก็อาศัยจังหวะนี้ครับ ดึงมาเลย

แล้วก็กู้ภัยคนอื่นก็มาช่วยกัน
กดตัวเขาไว้สงบสติอารมณ์ให้ได้
นี่พอเสร็จแล้วพอตัวมาอย่างนี้ก็ต้องไปสงบสติอารมณ์ต่อละมั้ง
แล้วก็ไปที่สงบสติอารมณ์ที่สอนอทุ่งสองห้องแหละแล้ว
ในชัยเล่าบอกว่าเขาเนี่ยเดินย้อนขึ้นมาตรงทางลงโทเว
ถนนแจ้งวัฒนะใช่แหละต้องขึ้นมาทางนั้นแน่
แล้วก็มานั่งตรงจุดนี้รู้ไหมว่าเขามาเรียกร้องอะไร

ผมมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับประเทศชาติ ฮะ
ผมมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับประเทศชาติ

ใช่ครับจากนั้นญาติก็ประสานให้ญาติตำรวจก็ประสานให้ญาติมารับตัวกลับไปดูแล

ก็นี่ไงคืออยากให้นักข่าวเป็นกระบอกเสียง